ดูอีกหนึ่งการจับ ผมบอกเลยนะครับว่า ตำรวจกับนักพนันเป็นของคู่กัน ค่ะ

ไม่โปรยแบบนี้ เออ คุณนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วนี่ก็เหมือนกับเป็นรายการวาไรตี้อะไรสักอย่าง
แต่ผมบอกเลยนี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
ใช่ครับไม่ได้ไปวิ่งกับพี่ตูนด้วยครับ
แต่วิ่งหนีเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
มาพร้อมกำลังเต็มพิกัดเพื่อที่จะมาจับเหล่าบรรดานักพนัน
เป็นนักพนันโซโลโลโฮไฮโลนี่แหละ พูดผิดอยู่นั่นแหละ โอ้ย

ไฮโลครับเขาเล่นไฮโลที่บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหมู่สิบห้า
ตำบลราชเจริญอำเภอพยักษภูมิพิสัย
คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งมาไงว่ามีนักพนันไฮโลอยู่ท้ายหมู่บ้าน
ส่งเสียงเจี๊ยวเจ้าสนุกสนาน

ไม่น่าจะให้แล้วไอ้แย่รังมดแดงก็มันจะสูงอย่างเดียว
เฮ้ยขอเอี่ยวด้วยคน ไม่ใช่แล้ว

เล่นแบบนี้มันสร้างความเดือดร้อน

แล้วอย่างที่บอกการพนันมันไม่ดีครับ
พอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละ

น้องเขาอาจจะไม่ได้มาเล่นพนันก็ได้คุณ
ต่างคนต่างเขาก็มีข้ออ้างกันไป

อย่างเช่นคุณยายท่านหนึ่งวิ่ง ไม่ทัน เหมือนกันก็ คงเหนื่อยอะเนาะแล่นสวนน้ำเถอะ
แกก็มีคำพูดมีเหตุผลว่าทำไมแกถึงมาอยู่แถวนี้

ใส่ป่า ให้เบิ่งดู นั่นหอยอยู่นั่น

ใส่ฝา เล่นที่ยัง

มาจับปลาดุกยายมาขายปลา

อันนี้ก็ผิด ถ้าขายน้ำเต้าขาย ปูขาย กุ้งด้วยอย่าผิด แล้วปลามาขายบ่ขายปลา คงไม่น่าใช่แล้วล่ะ
ยายอยู่อีกวงหนึ่งเป็นน้ำเต้าปูปลา โดนหมดแหละวงไหนก็โดน

ทำไมต้องมาขายอยู่ในวงไฮโล

มีเยอะแล้วมีอยู่ท่านหนึ่งผมเห็น แล้วก็สงสารจริงๆนะ ได้ปลามาขายบ่
คนที่เขาแบบว่าวิ่งไม่ทันแล้วมันเหนื่อย หนีไม่ทัน
อาการมันจะแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปลาอห ยังล่ะ

ล้มลุกคุกคานเข่านี่คุกฝุ่นถลอกปอกเปิกมาแล้ว

เห็นไหมหายใจดูหายใจเฮือกใหญ่เลย
เดี๋ยวตำรวจแป๊บนึงแป๊บนึงหายใจก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน

ยกมือบอกยอมแล้วจ้ะ
มาจับเธอจ้ะวิ่งต่อไม่ไหวแล้วจ้ะ

ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้การพนันเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย

เชื่อไหมไม่เชื่อพนันกันไหม

ก็ไม่ดีไงอย่าทำเนี่ย

ใช่บางคนนี่ไม่รู้จะทำยังไงอาบน้ำอยู่
บอกตำรวจอาบน้ำอยู่นุ่งผ้าถุง

แหมมาขายปลาในวงไฮโล